แล้วก็คดีของน้องสปายกับน้องฟอสที่เขาชีจันทร์

เดี๋ยวมีความคืบหน้าให้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับไปดู ใช่ค่ะ
การทำแผนในคดีที่โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ก่อน
เมื่อวานนี้ที่ว่าเจ้าหน้าที่พาไปชี้จุด
ชี้จุดที่เอารถจักรยานไปทิ้งเอาไว้ใช้ก่อเหตุ
ยังคุยกันอยู่ว่าถ้าพาไปทำแผนเนี่ยสงสัยจะไม่รอด

กลัวจะโดนรุมประชาธรรมแต่สุดท้ายก็พาไปทำแผนนะ
ต้องทำครับเพราะว่าการทำแผนเนี่ย
จะได้ดูว่าสิ่งที่คนร้ายที่ผู้ต้องหา
บอกเล่ารับสารภาพมาเนี่ยมันตรงกับพฤติกรรมไหม
ใช่มันสอดคล้องไหมกับจุดที่เกิดเหตุ

เพชรบูรณ์ที่ว่ามีคนร้ายขึ้นไปจะขโมยของในบ้านของคุณยาย
แล้วคุณยายตื่นมาเจอหลานชายวัยสิบเอ็ดขวบก็ตื่นมาเจอ
แล้วมันก็ฆ่าซะโอ้โหแทงซะไม่ยั้งเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจสพลมศักดิ์พาไปทำแผนฮะดูฮะโอ้โหชาวโบ้งชาวบ้าน

ก็ต้องใส่เสื้อเกราะอะใส่หมวกกันน็อกอะเนี่ยในโฟผู้ต้องหาเนี่ย
โอ้โหนะครับเขาโกรธเขาแค้นอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เนี่ยฮะ ก็เป็นเพื่อนกับหลานของคุณยายที่ตัวเองไปฆ่าเป็นเพื่อนเขาอะ
นี่ฮะต้องคุมตัวมาตำรวจสพลมศักดิ์พร้อมด้วยตำรวจ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แล้วก็ต่อชดด้วยต้องมาเป็นร้อยนายครับคุมตัวนายวัชรพลศรีมาหรือว่านายโฟ
อายุยี่สิบปี คือในโฟนี่เป็นหลานชายของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่ด้วยนะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าแม่ของนายโฟค่ะเป็นพี่สาวแท้ของนายพลตำรวจที่ภาคเหนือ
นายโฟก็เลยเป็นหลานชายแท้ของตำรวจนายนี้
แล้วมันมีเรื่องของการที่แบบเออเคยก่อคดีแล้วก็ มีอิทธิพงอิทธิพลอะไรเนี่ย

เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมแต่ว่าการทำแผนในครั้งนี้พาไปทำแผนที่ก่อคดีใช้มีด
ฆ่าชิงทรัพย์ในบ้านของ นางสนมเกษรอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็ฆ่าเด็กชายอัฐโกวิทมณฑาจันทร์อายุสิบเอ็ดปีสองยายหลานเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
บ้านอยู่ที่ตำบลหนองไขว่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ
ก่อนที่อีกไม่กี่วันต่อมาตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวได้
ญาติของผู้เสียชีวิตกับชาวบ้านนี่มาโอ้โหเกือบร้อยนะครับ
คือตำรวจเนี่ยร้อยกว่าแต่ชาวบ้านกับญาติเนี่ยเกือบร้อยนะฮะ
เดินทางมาดูการทำแผนท่ามกลางความโกรธแค้นตะโกนด่าทอสาบแช่งผู้ต้องหา
ตำรวจต้องคุ้มกันอย่างแน่นหนานะครับ
ใช้เสื้อเกราะกันกระสุนหมวกกันน็อกมาใส่ด้วยนะฮะ
ว่าเดี๋ยวผู้ต้องหาจะโดนนะครับ
วันเกิดเหตุนายวัชรพลผู้ต้องหาบอกว่าเสพยาบ้ามาก่อนครับ
เสพยาบ้ามาจากบ้านเพื่อนในหมู่บ้านนั่นแหละจนอาการมึนเมา
แล้วก็ยืมรถจักรยานเขาแล้วก็ถือไขควงมาด้วย
อ้างว่าจะนำไปซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เสียอยู่
พอขี่จักรยานมาถึงบ้านของนางสนมก็เห็นว่าประตูรั้วบ้านเนี่ยล็อกอยู่
ก็เลยคิดว่าคงไม่มีใครอยู่ในบ้านก็ปีนเข้าไปนะฮะ
ปีนเข้าไปแล้วก็ไปนอนเล่นที่เปรย์หน้าบ้านเพราะว่าเป็นเพื่อนกับหลานชายเขา
หลานชายคนโตก็เคยมานอนเล่นอยู่ที่บ้านนี้นี่แหละ
แล้วก็ได้ใช้ไขควงงัดหน้าต่างปีนเข้าไปด้านในเพื่อจะลื้อค้นหาทรัพย์สิน
แต่ว่านางสนมตื่นขึ้นมาเห็นครับผู้ต้องหาก็เลยพยายามจะเข้าไปใช้มือปิดปาก
เป็นจังหวะเดียวกับที่เด็กชายอัฐโกวิท หลานชายวัยสิบเอ็ดปีตื่นขึ้นมาเห็นพอดี
หลานก็วิ่งถือมีดเข้ามานะฮะ นายวัชรพลก็เลยแย่งมีดแล้วก็ฟันเข้าไปที่ ร่างของหลานชายหลายครั้ง
แทงเข้าที่ลิ้นปี่ด้วยจนเสียชีวิตพอยายเห็นหลานถูกแทงเสียชีวิต
คือยายพยายามจะวิ่งหนีออกทางประตูหน้าบ้าน แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็ตามไปแล้วก็ฟันเข้าที่แขน
แล้วก็กระหน่ำแทงอีกสี่สิบแผล จนเสียชีวิตคาที่ คือมันเสพยาบ้ามา นะ
มันก็คงจะคลั่งอะนะแล้วก็คว้าสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทกับโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
หลบหนีไปแล้วก็ถูกจับได้ คือหลังจากทำแผนเสร็จนะท่านผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ให้ผู้ต้องหาจุดทูบขอเข้ามาต่อหน้าศพของผู้ตายทั้งสองคน
เป็นหน้าภาพนะครับ ทางลูกกับญาติพี่น้องของผู้ตายก็ตะโกนสาบแช่ง
พยายามฝ่าวงล้อมของตำรวจจะเข้าไปรุมประชาธรรม
เนี่ยฮะก็อย่างภาพที่ท่านเห็นตำรวจก็ต้องรีบพาผู้ต้องหา
ฝ่าวงล้อมออกไปขึ้นรถเพื่อเอาไปดำเนินคดีต่อ
จ้าลุงมันเจ๊ให้บนให้กันมันเนี่ยฮะ ซอยมันแท้มันคนชั่ว อยู่แบบใดแบบเนี้ย มันทำไมมันซอยมันแหน่เห็นมันเป็นลูกหลานคนไงคนโตตีมันถึงได้มีกำลังมาก ทำไม
จารย์นี่ขนาดนี้ หัวหน้าเพิ่นจับมาให้หอก็ดีแล้ว ไม่ได้เห็นในการเลย ไม่ได้เห็นในการเลย บ่มีให้เห็นหรอก มันเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตหรือไง แล้วเราล่ะ
นี่ไงก็เป็นประเด็นที่พูดว่าเหมือนกับเป็นหลานในพลตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
ญาติเขาก็เหมือนกับว่าไปช่วยมันทำไมไปกันมันทำไม
เกรงใจมันทำไมมันเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตหรือยังไง
คือญาติของผู้เสียชีวิตเขาไม่ไหวอะค่ะ

ลูกชายของคุณยายสนมที่เสียชีวิตก็คือนายเพียรพลเกษรอายุสามสิบสองนะคะ
แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตอีกคนนึงคือนางจินตนาทิพยเนธ

แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะเขาให้ข้อมูลว่า
ตัวในโฟผู้ต้องหาคนนี้
เขาเคยมีหมายจับเกี่ยวกับคดียาเสพติดมาแล้วนะ

มาฆ่ายายหลานเสียชีวิตคาบ้านแบบโหดแบบนี้
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่หน่อย
เพราะตัวในโฟผู้ต้องหาคนนี้เป็นหลานชายของตำรวจชั้นผู้ใหญ่
กลัวว่าถ้าพนักงานสอบสวนจับไปแล้วเดี๋ยวจะให้ประกันตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ทางญาติบอกเลยว่าถ้าตำรวจให้ประกันตัวเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อนายกรัฐมนตรี
ตำรวจเขายังไม่บอกเลยมันมีหมายจับอะ
ถ้าผมไม่มี พี่ที่ทำงานอยู่ส่วนกลางเรื่องนี้ก็เงียบอะพี่
มาทำกับพี่น้องเราอย่างทารุณโหดร้ายน่ะ
ใครไม่มาเห็นภาพแล้วใครจะทำใจได้
พวกเราจะไปถึงผู้ว่าถึงนายทหารถึง นายกรัฐ

ถ้า

ปล่อยให้มัน ฟ้าดิน
เรากลัวจังกลัวพี่น้องเราจะตายฟรี
คือนอกจากความโศกเศร้าเสียใจแล้วเนี่ย
มันเป็นความอัดอั้นมันเป็นความคับแค้นใจของชาวบ้านนะ
คือตำรวจสพลมศักดิ์ตำรวจเพชรบูรณ์เนี่ย
ต้องไปเคลียร์ให้เขาด้วยนะนอกจากคดีนี้แล้วเนี่ยที่ทำแผนเนี่ย
คดีเมื่อปีห้าเก้าที่เขาติดใจ

ยาเสพติดมีหมายจับยาเสพติด
ทำไมยังลอยนวลอยู่ทำไมไม่จับเนี่ย

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอก

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าคดีนี้เนี่ย
ถือว่ามีพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ
สิ่งต่างที่คนร้ายใช้กระทำความผิดหลักฐานที่ขโมยไป
จึงขอให้ญาติของผู้ตายมั่นใจนะครับ
ว่าตำรวจดำเนินคดีได้แน่นะครับ
แม้ผู้ต้องหาจะมีญาติเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับการทำงานอย่างแน่นอน
ไม่มีผลอะไรกับการทำงานของเจ้าหน้าที่แน่

จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง

และจะคัดค้านการประกันตัว

ทางญาติก็บอกแล้วว่าไม่อยากจะให้ประกันตัวเลย
ในโฟเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ไม่ทำมาหากินอะไรไม่มีอาชีพนะคะ
แล้วก่อนก่อเหตุที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าไปเสพยาบ้า
คือเสพยาบ้าตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสี่จนเช้ามืดวันที่ยี่สิบห้า

ชื่อในช้างค่ะข้อมูลมีแล้วจากตำรวจชื่อในช้าง
เป็นทำงานรับจ้างอยู่ในตลาดผักแถวนั้น
เสพอยู่บ้านในช้างเนี่ยในช้างก็ต้องโดนไปด้วย
ให้นายช้างไปเสพกับใครเนี่ยตามไปด้วยที่ตลาดผักนะ
แล้วตามไปด้วยนะคดีปีห้าเก้าหมายจับยาเสพติดอะ